คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
เป็นประจำทุกค่ำคืนของวันศุกร์เราก็มีนัดเจอกันในการล้อมวง
เข้ามาฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
และที่สำคัญครับนักเล่าที่จะมาพูดคุยกับเราในค่ำคืนวันนี้
เป็นหนึ่งในนักเล่ารุ่นใหญ่ครับซึ่งเขาเคยสร้างชื่อในโลกโซเชียล
ตอนนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับทางรายการต้อนรับพี่หนึ่งครับ

วันนี้เราได้มีโอกาสเจอกันเป็นครั้งแรกจริงวันนี้อยากจะบอกว่าดูดี
หล่อเท่มากพี่ โควิดมานะครับล่ำกว่าเดิมเยอะ ครับ
และวันนี้เรื่องพี่ที่พี่หนึ่งจะมาเล่าให้พวกเราฟังชื่อเรื่องว่าหลวงพี่อุ้ม
ครับผมเกิดขึ้นสมัยบวชครับสมัยที่ผมบวชตอนนั้นเรียนจบปริญญาตรีใหม่
กี่ปีแล้วพี่ ยี่สิบกว่า ปีนะก็ยี่สิบขึ้นนะครับยี่สิบขึ้น
ตอนเราเรียนจบอะนะก็บวชทดแทนพระคุณพ่อแม่ ด้วยที่เราเป็นเป็นพระบวชใหม่นะครับ
ก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมากแล้วการบวชของเราเป็นบวชที่สั้น
ในในขณะที่บวชเนี่ย ตอนเย็นเราก็ไม่มีอะไรทำนะฮะเราก็ไม่มีอะไรทำ
ก็มานั่งล้อมวงคุยกันเราเนี่ยจะอยู่กับกุฏิหน้านะครับ
วัดนี้เป็นวัดหลวงนะครับเป็นวัดที่มีการเรียนหนังสือด้วย
แล้วก็จะมีพระเขาเรียกว่าพระที่เวียนมานะครับพระอคันตุกะ
ก็จะอยู่ตึกท้ายสุด วัดจะมีหอฉันนะครับที่เป็นหอระฆังด้วย
แล้วก็จะมีที่พักแล้วก็ที่พักเป็นสามช่อง
ในขณะที่เรานั่งคุยกันเนี่ย เราก็เห็นพระรูปหนึ่ง ท่านหล่อมาก ครับ
เหมือนลูกครึ่งมากเลยประมาณสักสองทุ่มเลยจะเจอท่าน
ก็เดินผ่านเดินผ่าน เราก็ไม่ได้สนใจกันนะฮะและประมาณวันที่สามที่เราเจอท่านเนี่ย
ท่านก็ทักเรา หลวงพี่ยังไม่นอนเหรอคือเขาเรียกเราว่าหลวงพี่นะครับ
เราก็ลุกขึ้นดูว่าเออ ท่านเป็นใคร เราก็บอกว่าเออยังไม่นอนครับ
หลวงพี่ยังไม่นอนเหรอ ผมเพิ่งเคยเห็นหลวงพี่ครั้งแรกเนี่ย
ได้คุยกันครั้งแรกแต่ในใจผมเนี่ยก็คือเห็นท่านมาหลายวันแล้ว
เพิ่งได้มีโอกาสคุยกัน เพิ่งมีโอกาสได้คุยกัน
ส่วนพระที่นั่งคุยด้วยกันมีสองรูปผมไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อท่านแล้วกันนะฮะ
ในขณะที่ตะโกนคุยกันเนี่ยก็ได้ถามว่าท่านมาจากไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ท่านก็บอกว่าท่านมาเยี่ยมญาติแล้วก็มาขอพักที่นี่แล้วท่านก็ไป
และอีกสองวันก่อนที่เราจะศึกเราก็เจอท่านอีกท่านก็ตะโกนมาถามว่า
หลวงพี่ยังไม่นอนเหรอเราก็บอกว่าเออหลวงพี่ครับอีกสองวันผมจะศึกแล้วนะ
ท่านก็เลยบอกว่างั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาคุยด้วย ท่านก็เดินผ่านไป อืม
ในวันสุดท้ายที่ก่อนจะศึกท่านก็เลยเดินขึ้นมาหาเรา
บนกุฏิ บนหอฉันกุฏิที่เราอยู่เนี่ย แล้วก็พูดคุยท่านว่า
ท่านท่านบวชนานแค่ไหนแล้วท่านมาจากไหน ท่านบอกว่าท่านบวชมานานมาก
นานจนจนจำไม่ได้แล้ว หลายพรรษา แสดงว่าหลายพรรษา
ด้วยเราก็แปลกใจว่าท่านเป็นไปได้เหรอที่ท่านบวชแล้วท่านจำไม่ได้

เป็นพระหนุ่มดูดีมาก ทีนี้มันก็มีพระอีกรูปหนึ่งนะฮะ
อีกรูปหนึ่งก็ถามว่าเออหลวงพี่หน้าตาดีๆอะ ไม่คิดจะมีเมียเขาบ้างเหรอ
ท่านก็เลยบอกว่าท่านมีเมียไม่ได้หรอกทีนี้ผมก็เลยสงสัยว่าทำไมอะ
ด้วยเราเป็นวัยรุ่นด้วยนะเราก็เลยถามประเภทนี้ทำไมถึงมีเมียไม่ได้
เพียงแค่หลวงพี่ศึกไปก็ไปหาได้แล้ว
จากนั้นท่านเริ่มเล่า ท่านบอกสมัยที่ท่านเป็นวัยรุ่น
ท่านเล่นดนตรีแล้วท่านก็เรียนไปด้วย
การเดินทางเล่นดนตรีนะท่านต้องต้องต้องเดินทางกลางคืน
ท่านก็เลยมาเช่าหออยู่ที่ที่หนึ่งเพื่อที่จะใกล้ที่ที่ทำงาน
ในขณะที่ท่านมาอยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งท่านได้เจอผู้หญิงคนหนึ่ง
หน้าตาดีมาก แต่ท่านก็ลองสังเกตว่าเออผู้หญิงคนนี้
จะมาตอนประมาณห้าทุ่มครึ่งประจำ จะเดินสวนกับท่าน บริเวณชั้นชั้นสี่ ท่านอยู่ชั้นห้านะฮะ ด้วยความที่ท่านเนี่ยเป็นคนหน้าตาดี ก็จะยิ้มให้ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็จะยิ้มยิ้มแล้วหลบหน้าก็เดินขึ้นไป แต่ด้วยความหน้าตาดีของท่านเนี่ยท่านก็มีข้อเสียที่ว่าท่าน อืม ค่ะอืม อืม
เป็นคนที่ไม่กล้าพูด เป็นคนขี้อายในเรื่องของผู้หญิง จากนั้นท่านก็ไปปรึกษาเพื่อนว่าเออเนี่ย

คือผู้หญิงอาจจะเป็นเด็กเสิร์ฟหรืออะไรเราก็ไม่ทราบ

เพื่อนท่านก็เลยแนะนำนะว่า

สมัยนั้นมันมีเพจมีเพจเจอร์

จากนั้นน่ะ ท่านก็เจออีก

ขอเบอร์เพจแล้วถามชื่อเลยว่าชื่ออะไร

พี่พี่ชอบหนูจริงเหรอ แค่

เดี๋ยวนะจากคนที่ไม่เคยคุยกันเลย

ใช่ครับ ทางหลวงพี่เนี่ยอึ้ง

สันทัศน์เรื่องของการจีบผู้หญิง

แล้วผู้หญิงก็เดินขึ้นไป ที่ชั้นสี่

กึ่งวิ่งนะครับเดินกึ่งวิ่งเนี่ยตาม

ด้วยความที่ตัวเองเนี่ย
ก็อยากรู้จักนะฮะอยากรู้จักมากขึ้น
ก็เลยไปเดินตามไปที่ห้อง

แล้วก็มีไฟระหว่างทางนะฮะ

มันจะเป็นช่องทิ้งขยะ
ผู้หญิงพุ่งตัวไปในช่องทิ้งขยะ

วิ่งแล้วก็ไปทิ้งตัวลงในช่องทิ้ง ขยะ ช่องทิ้งขยะ
พี่อุ้มก็เห็นอย่างนั้นก็เลยตกใจ

ปึ้งปึ้งเคาะว่ามันมีการฆ่าตัวตาย

วิ่งไปดูตรงที่ช่องที่ทิ้งขยะลงมาข้างล่าง เออ
จะมีถังขยะเขาเรียกว่าถังมังสาบ
ที่รวมขยะก็ไปลื้อกัน

เปิดไฟมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น

มันมีผู้หญิงโดดลงมาฆ่าตัวตาย

เขาโดดจากชั้นสี่พี่ เขาเลยตะโกนไปว่าชั้นสี่ไม่มีใครอยู่สักห้องเลยแล้วปิดห้องไปเลย เออ
จากนั้นหลวงพี่อุ้มก็เลยแบบขวัญเสียนะเลยออกจากอพาร์ตอพาร์ตเมนต์นั้นเลยโดนตรงดนตรีเลิกเล่นไปตั้งใจเรียนเลย คือหมายถึงว่าพอรู้ข้อมูลว่า
ชั้นสี่ไม่มีคนอยู่สักห้องนึงใช่ครับแล้วตัวเองเห็นแบบนั้นออกจากอพาร์ทเมนต์เลย
เลยออกตรงนั้นโดยไม่เก็บของด้วย ไม่กลับเข้าไปอีกเลยแล้วก็ให้เพื่อนมาเก็บแล้วตัวเองก็ไปเรียนหนัง ครับ

ไม่ทำงานกลางคืนแล้ว คือขวัญเสีย จากนั้นก็พี่อุ้มก็เล่าต่อไปว่า เหตุการณ์ต่อมาที่เขารู้สึกว่าเขามั่นใจแล้วว่าเขาเขาคงมีแฟนไม่ได้ ครับ
คือเขาเรียนจบเนี่ยเขาจบวิศวะไฟฟ้า
เขาก็ได้งานแถวรังสิตนวรรณคร
ในเวลานั้นเองเนี่ยพี่อุ้มก็ไปพักหอใกล้กับที่ทำงาน
ก็ทำงานนะครับก็คือแปดโมงเลิกห้าโมงแปดโมงเลิกห้าโมง
แต่วันที่พี่อุ้มเนี่ยเข้าหอนั้นครั้งแรก
หอนี้ก็คือยังมีตัวตนอยู่นะฮะ ยังไม่ ล้างไปไหนนะยังมีตัว ตนอยู่อืมอืม อืมอืม
ในขณะที่รถเนี่ยก็มาจอดเตรียมขนของขึ้นเนี่ย
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมากับแฟน
ผู้หญิงคนนี้หน้าตาดีมาก สวยมากตัวเล็กน่ารักเลย
พี่อุ้มก็ เห็น แต่ก็แบบ ชอบอะนะแต่ก็ทำใจว่าเออมันมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เขาเดินมากับแฟน อ่ามี แฟน ทีนี้ก็ชวนเพื่อนทั้งหมดที่มาด้วยกันเนี่ย เขามีแฟน แล้ว อืม
ข้าวเสร็จก็ขนของขึ้นตึกแกอยู่ชั้นห้าแล้วจากนั้นพอขึ้นไปชั้นห้าเนี่ย
บังเอิญว่าไปเปิดห้องห้องเนี่ยไม่ได้ความสะอาดเลยแล้วก็บนผนังเนี่ยน้ำมันรั่วอีก
ห้องที่เขาจะเขาจะไปเช่าอยู่ เออ ใช่ ไปมาชีวิตตัวเองเนี่ยก็ลงมาอยู่ชั้นสี่
ตอนแรกคือจองไว้ชั้นห้าแต่ปรากฏว่าห้องชั้นห้าพอไปดูเขาจริงมันอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ ย้ายชั้นสี่ เขาบอกแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรชั้นสี่เลย ก็เลยต้องย้าย เออ
แต่ต้องอยู่ชั้นสี่ขณะที่ขนของเข้าห้องเนี่ย ก็เจอผู้หญิงคนนี้
คนที่เห็นมากับแฟนอะ อ่ามากับแฟนเนี่ยเดินสวนใส่ชุดทำงานเดินสวนลงไป
แล้วแกก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องก็อยู่ชั้นเดียวกับเราเว้ยชั้นสี่
ก็ขายย้ายของเสร็จอะไรเสร็จอีกวันหนึ่งเนี่ยประมาณสักกลับจากทำงานประมาณสักสองทุ่ม
แกก็ได้ยินเสียงเนี่ยคนท้อแบบตบตีเลยนะขึ้นกูขึ้นมึงเลยอะ
ทะเลาะกันหนักมาก แกก็เลยเปิดประตูว่าห้องไหนมันทะเลาะกัน
เสียงเนี่ยมาจากห้องน้องเขา ในขณะที่เปิดประตูเนี่ย
มันก็มีห้องถัดไปของแกเนี่ยเปิดประตูมาเหมือนกัน
ได้คุยกับพี่เขาว่าเออพี่เขาทะเลาะกันประจำเหรอ
พี่ข้างห้องก็บอกว่าเอ้ยไอ้น้องประจำสงสารผู้หญิงมัน
ผู้หญิงหน้าตาดีด้วยทำไมถึงต้องไปยุ่งไอ้คนนี้ด้วย
แล้วคนนี้รู้สึกว่าจะติดยาด้วย
หลังจากนั้นด้วยด้วยความที่ได้ยินเสียงทะเลาะประจำ
จนพี่อุ้มรู้สึกว่าสงสารน้องเขา
ก็เลยโทรไปหาน้องเขา
นึกออกไหมฮะโทรหาก็ได้โทรไปหาน้องเขา
น้องเขาก็เลยบอกว่าพี่อย่ายุ่งกับหนูเลย
แฟนหนูขี้หึงแล้วชีวิตหนูเนี่ยมันไม่ได้มีค่าสำหรับใครหรอก
พี่อุ้มก็เลยบอกว่าเออมันไม่จริงหรอก

แรกก็คุยไปน้องเขาจะคุยไม่นาน
หลังนี่เริ่มที่จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี
ในเวลาที่พี่อุ้มรู้ว่าน้องไม่ได้เข้ากะ
นะครับก็โทรคุยกันเป็นประจำ
ในเวลาที่ อยู่ห้องตรงกัน แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกว่าสงสารน้องเขาเพราะเพราะแฟน
มาทีไรเนี่ย ก็ทะเลาะกันทุกครั้งเหมือนแบบมาเอาตังค์มาขอตังค์มาทำร้ายร่างกายไม่ได้ก็ก็มีปัญหากัน
และมีครั้งหนึ่งที่พี่อุ้มเห็นแล้วตัดสินใจว่า
ไม่ได้แล้วครั้งนี้ต้องต้องช่วยน้องเขา
เพราะว่าครั้งนี้ที่ทะเลาะกัน
น้องได้ยินเสียงแบบคนทรมานมากเลย

ขณะที่โทรไปเนี่ยไม่รับ

เขาก็เลยเดินไปที่หน้าห้องแล้วก็ไปแนบหูฟัง
แต่ก็ได้ยินเสียงแอร์เนี่ยมันดังมาก

เขาก็คิดว่าเออน้องเขาคงจะไม่อยากคุย

วันก็โทรหา ก็ไม่รับ
วันที่สามก็โทรหาก็ไม่รับ

แล้วก็บอกความในใจว่าเราหนีไปด้วยกันหรอก

สอดไว้ใต้นั้นใต้ประตูใต้ประตูอืม

เฮ้ยทำไมแอร์เนี่ยไม่ไม่ปิดเลยอะ

คนมันเจ็บตัวนะก็อยากจะเก็บตัว

เขาบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วน้องมันเงียบไปนาน

แล้วจะถามว่าเป็นยังไง
แต่เวลานั้นเป็นเวลาประมาณสักสองทุ่มครึ่ง
ที่พี่อุ้มแกกลับมาจากที่ทำงาน

โทรศัพท์ในตึกเนี่ยในห้องแกมันดัง อืม

น้องเขาชื่อมัดโทรเข้ามา

พี่เป็นห่วงน้องมากเลยนะ

ยังทำใจไม่ได้แล้วก็ยังรู้สึกว่า

น้องพี่ขอเข้าไปในห้องได้ไหม

อีกวันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันหยุด

เดี๋ยวน้องเนี่ยเขาจะมาหาพี่อุ้มนะที่ห้องนะ

ในขณะที่จะออกไปเปิดประตู

อีกรอบนึง แล้วพอรับ อืม

เปิดไว้แล้วแง้มเล็กเนี่ยน้องอยู่
หน้าห้องแล้ว สิ้นแค่เสียงโทรศัพท์
ใช่ แป๊บเดียวน้องมาอยู่หน้าห้อง
อยู่หน้าห้องแล้วพี่อุ้มก็ตกใจสิ

คือเรียกว่าด้วยความรักบังตาเขาว่างั้น
เขาใช้คำพูดนี้เลยนะด้วยความรักบังตา

นั่งคุยในห้องแล้วก็น้องก็บอกเขาหิว

พี่มีมาม่า กินมาม่าไปก่อน
ขณะที่กำลังต้มมาม่าเนี่ย

แล้วก็พอคุยไปคุยมาเนี่ย
มันก็มีอะไรกัน

แล้วตื่นมาประมาณสักเก้าโมงเช้าเนี่ย

เรามีแฟนแล้วเว้ย เรามีแฟนสักทีนะ
แล้วก็เตรียมจะย้ายของเนี่ย

รถแอมบูแลนซ์อยู่ข้างล่างวิ่งมา

แกก็รู้สึกว่า ชั้นสี่แกเนี่ย

มากั้นประตูไม่ให้ไม่ให้เปิดออก

เจ้าที่ก็ดันไว้ขอโทษครับขอโทษครับ

แกก็พยายามดันอะดันเข้าดันออก
ทีนี้แกเห็นจากแง้ประตูเนี่ยว่า

พี่เดี๋ยวก่อนครับพี่ขอเจ้าที่ทำงานก่อน

ก็ดันไปอีกครั้งหนึ่งแกเห็นว่า
เจ้าที่เนี่ยอุ้มศพ

แต่ศพน้องเขาเนี่ยอยู่ในถุงเอ่อ

ถุงที่เขาใส่ผ้าห่มปิ๊กนิก

คือพี่โอบอกว่าสภาพนั้นเขาจำไม่ได้หรอกว่าเป็นน้อง

เพราะมันเป็นไปไม่ได้เขาเพิ่งมีอะไรกัน

แต่เมื่อคืนนี้ตัวของพี่อุ้มอะ

ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะแบบ

เพราะเจ้าที่ได้ยินเนี่ยว่าแฟน

เขาบอกว่าน้องเขาเนี่ยตายมาแล้วห้าวันนะ
แล้วก็ได้จับ

ก็คือแฟนของน้องเขาเนี่ยค้ายา

แล้วจากนั้นแฟนของน้องเนี่ยคล้ายเหมือนเพี้ยน

ก็บอกมันไม่มีมันอยู่ถุงปิกนิก
แล้วก็มันอำพางศพด้วยการเอาแป้งเนี่ย

และสำคัญเปิดแอร์เย็นเย็นเปิดแอร์เย็น

ก็เลยว่าอ๋อนี่เป็นสาเหตุที่พี่อุ้มเนี่ย

เราต้องไปศึกการศึกเนี่ยต้องตีห้านะต้องตื่นตีห้าไปศึก
ทางพระเพื่อนผมก็เลยบอกว่าเออนะชุดจีวรพี่อุ้มเนี่ยดูเก่าๆไม่ไม่สดใสก็เลยก็เลยบอกพี่อุ้มพี่อุ้มจะจะคิดอะไรมากไหมถ้าพรุ่งนี้ ครับ
ผมศึกแล้วเนี่ยจีวอนสบงพวกนี้ผมไปถวายให้พี่อุ้มได้ไหม พี่บอกได้สิ

พี่อุ้มเช้ามาเนี่ยเวลาไปบินทบาทผมไม่เคยเห็นพี่เลย
พี่อุ๋มก็เลยบอกว่าอ๋อไม่เห็นผมหรอกเพราะว่าผมจะไปหา ป้าผม
ทุกวันไปดูแลแกแก่แล้วก็เลยถามว่าเอาบ้านแล้วบ้านพี่อุ้มอยู่ไหน
บอกบ้านพี่อุ้มอยู่หลังวัดประมาณสักสองร้อยเมตร
หลังนี้นี้เราก็อ๋อนึกออกแล้วที่มีต้นมะยมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราก็บินทบาทผ่านประจำ อ่าบ้านเราก็บินทบาทผ่านประจ บ้านที่มีต้นมะยม
เราก็เห็นอยู่นะพอวันที่เราศึก เราก็ไปหาหลวงพี่อุ้มเลย
เพื่อที่จะเอาสบงจีวรเนี่ยไปถวายท่าน ครับ ขณะที่ไปเนี่ย เราก็ไปไปไปเรียกหน้าบ้าน
ก็ไม่มีใครออกมาเลยอะ แล้วเราก็เห็นหลวงพี่อุ้ม เดินออกมา อืม
พอเดินออกมาเราก็หลวงพี่อุ้มเนี่ยผมเอาจีวรมานะบอกพี่อุ้ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอเข้าห้องน้ำก่อนเหมือนพี่อุ้มแกไม่ให้เข้าอะ
ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะนะก็มีป้าคนเดินมาเขามาถามว่าอ้าว
ไอ้ทิศเรียกอะไรทิศนะมาหาใครอะอ๋อผมมาหาหลวงพี่อุ้ม
ป้าร้องไห้เลย แล้วบอกว่าหลวงพี่อุ้มอะตายไปยี่สิบปีแล้ว ทำไมอะ
แล้วที่ตายก็ผูกคอตายที่ใต้ต้นมะยมนั่นแหละแล้วก็ไม่ใช่พวกเธอคนเดียวหรอกที่ที่เจอ
มีเจอกันสี่ห้าชุดแล้ว ก็มาลักษณะเดียวกันอะ
เอาจีวรมาถวาย เห็นนะแล้วท่านผูกคอตายด้วยสาเหตุอะไร
พอทราบไหมฮะตอนนั้น เอ่อเท่าที่ถามป้าเนี่ยป้าแบบซึมเศร้า
คือในในในเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยทุกคนยังไม่มีความรู้มากกว่าว่า
ถ้าไล่นับเวลาดูดีก็น่าจะเป็นเหตุการณ์นี้ที่แกเหมือนจะเสีย
เรียกว่าแฟนคนนี้ไปแบบช็อกเหมือนกัน

คือมารู้อีกทีว่าแฟนคนนี้เสียชีวิตไปแล้ว และย้อนกลับไปวันนั้น
แล้วเมื่อคืนล่ะที่นั่งต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินด้วยกัน

แล้วก็ถล่ำลึกไปมากกว่านั้นเนี่ยมันคืออะไร

แต่ที่สำคัญคือที่เราเห็นหลวงพี่เดินผ่านทุกวันทุกวัน
ใช่ แน่ใจว่าเป็นคนคนเดียวกัน
มั่นใจ เพราะว่า ขณะที่ป้าเขาพูดให้เราฟังนะ
ว่าตายยี่สิบปีเราไม่เชื่อหรอก
นี่ป้าเอาเข้าไปดูในห้องก็จะเห็นรูปท่านนะ
ก็เป็นรูปขนาดบวชเลยนะ
แสดงว่าท่านเสียตอนที่ท่านบวช

คือมาบวชแล้วแล้วก็เหมือนทำใจไม่ได้
แล้วก็ผูกคอตายใต้ต้นมะยมหน้าบ้าน
มีหน้าล่ะท่านถึงมาในรูปแบบของวิญญาณที่

ก็คงอย่างจะเป็นอย่างที่ป้าท่านบอกว่า
กลุ่มของพี่หนึ่งคงไม่ใช่กลุ่มแรกที่ฟังเรื่องของท่าน
น่าจะมีกลุ่มอื่นที่ฟังแล้วเกิดสงสาร

ก็จะเอาจีวอนไปมอบให้แต่ผลสุดท้ายบทสรุปเหมือนกัน

จริงแล้วต้องอยู่ต่ออยู่วัดต่อสามวันนะ

แต่ถ้าเกิดว่าเราศึกแล้วแล้วเราไม่มีพระเหลือง
แล้วเกิดอยู่ต่ออีกสามวัน

ถ้าเป็นคุณผู้ชมจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ

ผมก็ไม่อยู่ครับผมเออนะครับ
แล้วที่สำคัญต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า

เกี่ยวกับเรื่องของหลวงพี่อุ้มท่านนี้เนี่ย
พี่หนึ่งบอกว่าเคยเล่าแล้ว

อย่างเท่าที่บริษัทเก่านะฮะก็

พอไฟดับนี่คือผีขึ้นหัวเลยวิ่งหมดเลย

และที่สำคัญระหว่างที่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่ตรงนี้
ปรากฏว่าระหว่างที่พี่หนึ่งกำลังเล่าถึงช็อต
ช็อตแรกนะครับที่ผู้หญิงคนนั้นพูดว่า

อันนี้ไม่ทราบนะอยู่ที่ดุลยพินิษฐ์แล้ว
เหมือนกับเขาไม่อยากให้เอาเรื่องนี้มาเล่าป่ะ
ถ้าผมเจอหลวงพี่อุ้มจะบอกให้มาหาพี่แจ๊ค

บอกให้ท่านไปสู่ในพบภูมิที่ดีดีกว่า

คุณผู้ชมก็ต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณ

แต่ที่สำคัญคืออยากให้ทุกท่านฟังในทิศทางของความบันเทิงฮะ

เหมือนกับดูหนังผีเรื่องหนึ่งจบแล้วก็จบไป จบไปใช่ครับ

ก็ลองใช้วิจารณญาณในการตัดสินของแต่ละคนก็แล้วกัน

ต้องขอบคุณหนึ่งในนักเล่าของโซเชียล

ส่วนครั้งหน้าสถานีผีดุของเรา
จะมีนักเล่าท่านไหนมาเยือนในรายการ

กับสถานีผีดุของเราอย่างแน่นอนครับ

เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าฝันดี